ไปดูอีกหนึ่งท่านเป็นต้องบอกว่าเป็นฮีโร่ตัวจริงแล้วกัน

เขาไปเยี่ยมโรงพยาบาลสักไครอยู่ที่หนองคายไปเจอ
โอ้โหเครื่องปั๊มหัวใจเก่าเก่า
นี่หลายคนพูดเลยนะว่าพี่ตูนจะลงอะไรในการเมืองบ้างหรือเปล่าเนี่ย
อยากให้พี่ตูนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขจริง
เขาไปเจอเครื่องปั๊มหัวใจเก่าแล้วก็มีอยู่เครื่องเดียว
ตูนทำไงควักเงินสดให้สามแสนซื้อใหม่ทันทีครับ

นี่มีคนไปอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็โพสต์บอกว่า
พยาบาลโรงพยาบาลสักครายกำลังอธิบายให้พี่ตูน
บอกว่าเครื่องปั๊มหัวใจทั้งโรงพยาบาลมีอยู่เครื่องเดียว
ตูนก็มองดูแล้วตอนนั้นเนี่ยมันเก่ามากจริง

เออพอพูดจบปุ๊บพี่ตูนยิ้มแล้วพูดว่า
ผมขออนุญาตซื้อเครื่องปั๊มหัวใจให้ใหม่นะครับ

เงินให้ส่วนตัวสามแสนบาทให้กับโรงพยาบาลทันทีครับ

เรื่องดีแบบนี้แน่นอนทีมข่าวของเราไปสอบถามผู้โพสต์
ทราบว่าเป็นหนึ่งในทีมงานที่ถ่ายภาพนิ่ง
ในโครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูนครับ
ติดตามไปหลายโรงพยาบาลในภาคอีสาน
เพื่อไปเก็บข้อมูลว่าแต่ละโรงพยาบาลต้องการอะไรบ้าง
ก่อนจะเริ่มวิ่งในโครงการเก้าเพื่ออีสานที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ

พอได้ช่วยภารกิจพี่ตูนทำให้รู้เลยว่าพี่ตูนทำด้วยใจจริง
แล้วที่ประทับใจมากคือความเป็นกันเองอยู่แบบธรรมดากินแบบธรรมดานอนธรรมดา
เห็นความตั้งใจของพี่ตูนทุกเรื่องที่ลงมือทำนะครับ
ส่วนอีกเรื่องมาจากโลกโซเชียลก็มีการแชร์ภาพของหลวงพ่ออลงกฎเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุที่ลพบุรี
คุณผู้ชมเขาเขียนว่าฝากบอกตูนบอดี้แลมและคนรวยช่วยวัดพระบาทน้ำผู้กันด้วยเถอะครับ
ท่านต้องออกไปเดินหาเงินบริจาคทุกวันท่านเดินจะไม่ไหวอยู่แล้วสงสารท่านมากช่วยกันหน่อยเถอะครับ
ทีมงานก็สอบถามไปยังวัดพระบาทน้ำพูก็ทราบว่าปัจจุบันวัดต้องใช้เงินในการดูแลผู้ป่วยโรคเอสวันหนึ่งเนี่ยนับแสนบาท
หลวงพ่อท่านต้องไปเดินเท้าเองคุณผู้ชมไปเดินรับบริจาคจากชาวบ้าน
เพื่อให้เงินมีพอใช้จ่ายเพราะมีคนเอาผู้ป่วยไปไว้ไปทิ้งทุกวันนะ
นะครับแล้วตอนนี้เงินก็ไม่เพียงพอในการดูแลก็เลยฝากบอกคนรวย
ฝากบอกทุกคนฝากบอกพี่ตูนให้ช่วยวัดพระบาทน้ำผู้ด้วยนะครับ